คุณชูวิทย์เขาบอกเลยว่าไอ้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโมเนี่ย
อยากให้ห้าคนบนเรือเนี่ยออกมาพูดความจริงอันนี้คุณชูวิทย์เขาบอกมานะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเพราะขนาดนี้จากข้อมูลจากข้อมูลที่ทราบ
มีการโกหกขึ้นจุดประสงค์เพื่อเบี่ยงเบนความผิดที่เกิดขึ้น
คดีนี้มีบุคคลเกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งคนอาจทำให้การโกหกเป็นไปด้วยความลำบาก
เขาว่าอย่างนั้นเลยนะฮะทราบมาว่าหลังเกิดเหตุ
กลุ่มคนบนเรือได้โทรไปหานักการเมืองคนหนึ่ง
ค่ะ อักษรย่อชอช้าง
ใครวะอักษรย่อชอช้างไล่มาสิ
มีอยู่สามคนใช่
พี่รู้จัก พี่มดรู้จัก ได้มาสามชื่อ
หนึ่งในนั้นเมื่อกี้พี่เพิ่งพูดกับหนูตอนที่ครบทรงชาติ

เนี่ยเออเออฉันรู้จักหมดพี่หนุ่มรู้จักหมด
แก๊งรถหรูใช่ไหมใช่ไหมคะนั่นอะอ่าพี่มดเล่าต่อก็เนี่ย
เล่าต่อเล่าต่อแล้วคุณชุวิต อันนี้คือพี่มดรู้จักทุกคนเลย
ใช่ไหมอืมพี่มดรู้จักทุกคนในนั้นอะแล้วแบบยังไงแล้วช่อช้างตรง
ไหนวะ ใช่ นี่ไง มีหนึ่งคน ก็คือเอาง่ายก็คือเอาว่าคุณปอรู้
หลังจากวันเกิดเหตุปั๊บโทรศัพท์ไปหา

ปรึกษาอืมเขาบอกว่าโทรไปปรึกษา
เพราะว่ากังวลเรื่องเมาแล้วขับเรือ
แล้วก็ทั้งหมดก็ให้คำแนะนำ
ต่อมากลายเป็นการให้ทุกคนบนเรือเนี่ย
ให้การไปทิศทางเดียวกันเลยว่า
ดาราสาวเนี่ยไปฉี่คือเอาแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ
ว่าถ้าสมมุติแตงโมฉี่ท้ายเรือปุ๊บคืออะไร
ประมาทเองคนอื่นไม่ผิด
เป็นคนบอกว่าอ้าวแตงโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วกัน

ส่วนตัวคือคุณชูวิทย์บอกส่วนตัวเขามองว่า

หากเป็นเช่นนั้นเนี่ยสามารถจอดเทียบท่าได้
เขาบอกอยู่แล้วว่าสองข้างทางมีทั้งร้านอาหารมีทั้งโรงแรมมีทั้งอะไรอย่างนี้ดู
เห็นไหมแผนผังมาแล้ว
เรือเร็วเหล้าบวกวายมียา นักการเมืองรถหรู

แล้วก็ตรงกลางถามว่าอะไรเอ่ย นั่นสิ
ซึ่งเขาบอกเลยว่าห้าคนอยู่บนเรือเนี่ยให้ข้อมูลจริงแล้วคุณชุวิตว่าคดีเนี้ย
จะได้รับการแถลงข้อมูลคดีอีกวันถึงสองวันโดยทิศทางเนี่ยจะแถลงว่าคืออุบัติเหตุ
ผมยืนยันว่าหากทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือเนี่ย
ให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาในคดีลักษณะแบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีทนาย
แต่ตอนนี้มีการโกหกร่วมกัน
ทำให้การเบี่ยงเบนประเด็นของการเกิดอุบัติเหตุ

ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนี้นะฮะที่
คุณชูวิทย์ก็เขียนมามากมาย

ขวดวายที่เจอเพียงขวดเดียวเนี่ย

เขาไม่กินขวดเดียวอยู่แล้วถูกต้องป่ะ
วายเจอเพียงขวดเดียว หนึ่งขวดเต็มที่เลยนะ
ลินได้เจ็ดแก้วค่ะคนบนเรือมีอยู่หกคน
เป็นไปได้เหรอที่คนกินคน แก้วเดียว
พอพอแก้วมันหายไปหมดไงเออก็นี่แหละที่น่าจะแบบ

อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ผู้กระทำความผิดต้องการเบี่ยงเบน

อยากหยิบยกประเด็นที่อาจจะทำให้
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเสื่อมเสียมาพูดอาทิ

เอ็นมันน่าจะจบถ้าสมมุติเราเราดูจากโหนกระแสวันแรกอะ

ประกาศเพื่อใช่ไหมคะจะให้คนอื่นรู้

หรือถ้ากติกจะหลอกมาเออแกไปซื้อของกับฉันหน่อยแล้วพาไปไม่ดีกว่า

เขาบอกว่า แล้วที่สำคัญเนี่ยต้องรวดเร็วไม่มีการรอเช่นเดียว
กับประเด็นตำรวจระดับพลตำรวจตรีออกมาขายข้อมูลให้กับผู้ก่อเหตุนั้นน่ะ
ส่วนตัวไม่เชื่อมีเหตุการณ์นี้เนื่องจากเป็นคดีที่สนใจของประชาชนและสนใจนาน
ตอนแรกเราคิดว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะจบไปแล้ว ปรากฏว่าเสาร์อาทิตย์อะ ค่ะ

กล้องวงจรปิดภาพซูมตาแตกอะไรมาใหม่เต็มไปหมดเลย
โอ้โหมีคนนู้นคนนี้ออกมาเต็มไปหมดเลย

เนื่องจากเป็นคดีที่สนใจของประชาชน
ตำรวจเขาไม่มีใครเนี่ย
อยากเอาตัวเข้ามาเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ซึ่งอันนี้ก็คือคุณชุวิตมีเสียงคุณชุวิตสักหน่อยไหม
ข่าวเย็นเมื่อกี้รู้สึกข่าวเย็นเปิดไปรอบนึงแล้วนะฮะ
เราขอยืมข่าวเย็นมาหน่อยได้ไหม
แป๊บหนึ่งนะฮะในขณะนี้ก็คือ
มีคนห้าคนที่รู้เหตุการณ์ แต่ห้าคนนี้ไม่พูดความจริงทั้งหมด
คุณจะไปคิดคุณจะไปเครียดคุณจะไปหาลือใคร
ไม่ใช่ชูวิทย์นะ แต่ชอช้างผมได้ให้แค่นั้น หารือคนนี้
และการคำหาลือออกมากลายเป็นว่า ไปโทษคนตายซะ
บอกว่าเขาฉี่ เพราะคนตายแล้วแก้ตัวไม่ได้
สองวันคุณก็รู้ความจริง ขอโทษอีกสองวันคุณก็รู้คำ ที่ตำรวจจะมาแถลง
ผมก็เชื่อว่าอีกวันสองวันคุณก็รู้ ว่าคดีนี้มันจบยังไง เป็นคดีประมาท
คุณกลัวมีคดีคุณกลัวเสียชื่อเมื่อคุณเยียวยาแล้ว
ญาติพี่น้องครอบครัวไม่ติดใจเอาความ คุณเป็นลูกรัก
สารก็รอ คุณไม่เคยทำผิดมาก่อนศาลก็รอ
ง่ายแค่นั้นเองคุณไม่จำเป็นต้องไปปั้นเรื่อง
แต่เป็นเพราะหนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้น

แบบขึ้นกระดานเขียนเป็นเรื่องมะนาวมาให้ดูเลย
เวลาอธิบายก็คือเขียนอธิบายไปด้วยอย่างนี้

เอาฟังจากหลายข้อมูลแล้วกันนะคะ

ตกรรมอันนี้คือสิ่งที่

ข้อมูลที่ได้จากคดีที่ตำรวจแถลง
ก็ยังไม่สามารถให้ความชัดเจนตรงนี้กับประชาชนได้

มันยังไม่สามารถโยงไปถึง

คงเป็นเรื่องอุบัติเหตุอยู่แต่ตำรวจก็ยังพยายามทำสำนวนให้แบบรัดกลุ่มเต็มที่อยู่
ในขณะที่เรื่องราวแวดล้อมใช้คำนี้ดีไหมคะ
เพราะมันมีทั้งความคิดเห็นส่วนตัว
คุณสันทนะกับคุณเต้มงคลกิจก็เยอะนะคุณสันทนะกับคุณเต้มงคลกิจ

นั้นอีกใช่ไหมคุณชุวิตออกมาบอกว่าช่อช้าง

อันนี้คือสรุปสั้นจากที่ยาวขนาดนี้ เออ
ตั้มอย่ายุ่ง สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม